ทีนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เป็นพนักงานทำความสะอาด

คืออาการคุณหมอบอกว่าก็จะต้องรักษาระยะเป็นเดือน
คุณผู้ชมประมาณ สองถึงสาม เดือนเลย
เพราะว่ามีอาการคือแก้วหูทะลุนะคะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปถึงที่โรงพยาบาล
เยี่ยมคนเจ็บทั้งสองคนด้วยนะคะ
คือนางสุนทรรอดเสียงล้ำกับนางสาวคิสนาผ่องใสศรี
พนักงานทำความสะอาดของเขตสวนหลวง

ส่วนอีกหนึ่งคนถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสิรินทร
ทั้งสองคนนะคะคือนางสุนทรกับนางสาวคิสนาเนี่ย
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสิรินทร
ส่วนอีกหนึ่งคนส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลวิพาราม
คนที่ไปที่โรงพยาบาลวิพารามตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
แต่สองคนที่อยู่ที่สิรินทรมาดูกันหน่อย
เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์นางสาวคิสนาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักประมาณแปดโมงเช้า
ตอนนั้นเธอกับเพื่อนค่ะประมาณ สิบสี่ คน
ก็กวาดก็ทำความสะอาดอยู่ในซอยพระรามเก้าแยกห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง
ตอนนั้นตัวคุณคิสนาแยกออกมา
แล้วก็กวาดตรงจุดที่เกิดเหตุกับนางสุนทรคนเจ็บอีกคนนึงเนี่ย
ก็กวาดเศษขยะกวาดใบไม้ตามปกติ
แล้วตอนที่กวาดเศษขยะอยู่เนี่ยไม้กวาดนะคะคุณผู้ชม
กวาดไปโดนวัตถุชิ้นหนึ่งมันเป็นลักษณะแบบกลม
แล้วก็โดนพันด้วยผ้าเป็นเทปผ้าสีดำค่ะ
ก็วางรวมอยู่ในกองใบไม้นี่แหละ
หลังจากนั้นมันบึ้มขึ้นมาเลยค่ะ
เปลวไฟจากระเบิดมันไหม้เสื้อกั๊ก

มึนหัวหูอื้อไปหมด
อาการล่าสุด หมอบอกว่าแก้วหูทั้งสองข้าง Sì.

แล้วคิดดูสิต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อที่บริเวณตาด้วย
คุณหมอบอกต้องรักษาตัวประมาณสามเดือนเลย
เดี๋ยวฟังเสียงคนเจ็บคุณคิสนาหน่อยค่ะ
มึนหัวไปเลยแบบไม่รู้เรื่องเลยค่ะตอนนั้นค่ะ

มันก็นึกว่าไม่มีอะไรก็กวาดไปมันก็ระเบิดค่ะ

ไม่ค่ะเรากวาดไปก่อนมันก็กระเด็นไปมันก็ระเบิด

ครับความแรงของมันสะเก็ดหรือไฟหรือเสียงมันขนาดไหน
ไฟไฟลุกลุกลุกมาก

ตอนนี้เราได้รับบาดเจ็บยังไงบ้างครับ ก็
หูหูฉีกขาดแล้วก็เจ็บตาแล้วก็ ใบหน้าเป็นแผลค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนที่ให้สัมภาษณ์สื่อส่วนคนนี้
คือนางสุนทรเป็นคนเจ็บอีกคนนึงก็กวาดอยู่ใกล้ๆกันกับนางสาวคิสนาค่ะ
บอกว่าตอนนี้นางสุนทรบอกยังกลัวอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เล่าให้กับนักข่าวฟังด้วยบอกว่า
ตั้งแต่พี่เป็นพนักงานกวาดขยะมาหลายปีเนี่ยนะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
แล้วจุดที่เกิดเหตุมันก็เป็นทางเข้าซอยปกติ

แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าตัวเองจะต้องมาเคาะร้ายแบบนี้

เอาฟังเสียงคุณสุนทรหน่อยค่ะ
ปาดกันนี่แหละค่ะ ก็ ครับ ตรงจุดนั้นกวาดที่กวาดประจำไหมครับ นานๆจะเข้าไปทำทีหนึ่งแต่ก็เคยทำแต่ก็ไม่มีอะไร
เป็นกำแพงแล้วมีย่า นั่นแหละ ช่วงนั้นแหละก็ไม่รู้ ก็เพื่อนก็โดนไปโดนไปถูกก็เลยระเบิด ตอนแรกหูอื้อหรือเข้าหูแล้วตรงนี้มันแสบ
ตากับหูนี่ไปแล้วนั่นแหละ

แบบช่วงเจ๊เอี้ยวหลบแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เจ๊เอี้ยวหลบ

นอกจากนักข่าวหลายสำนักไปทำข่าว
นี่ค่ะนายเกิดโชคเกษมวงจิต
รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
แล้วก็มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิรินทร
มีเจ้าหน้าที่เชิงรุกกรมคุ้มครองสิทธิ์และเสรีภาพ
ก็ลงพื้นที่ค่ะเข้าไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
แล้วก็แจ้งสิทธิ์ให้กับผู้บาดเจ็บได้ทราบ
บอกว่าตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครทางกระทรวงยุติธรรม
จะเข้ามาดูแลคนเจ็บอย่างเต็มที่
เพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเกิดจากการกระทำความผิดของคนอื่น
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุที่ไม่คาดคิด
ยืนยันด้วยนะคะว่าคนเจ็บจะได้รับการเยียวยา
จะดูแลทั้งร่างกายดูแลทั้งจิตใจอย่างเต็มที่
แล้วก็จะดูแลจนกว่าคนเจ็บหายเป็นปกติ
อย่างที่บอกคุณหมอบอกว่าอาการแก้วหูทะลุ
จะต้องมาตรวจเรื่อยแล้วก็ใช้เวลาประมาณสามเดือน
ที่จะดูแลรวมถึงระวังเรื่องติดเชื้อที่ตาด้วยนะคะ
กว่าจะสมานเป็นปกติแก้วหูมันใช้เวลานานนะ